พอเมษาปั๊บจะเข้าสู่ฤดูนี้
ไม่ใช่ฤดูร้อนร้อนเข้าอยู่แล้ว

สีสันของเกณฑ์ทหารที่มีทุกปีคืออะไร?

ยาวผิวพันธุ์ดีนะ
นี่ครับดูบรรยากาศแรกก่อนที่อำเภอวัดโบด

สามท่านตรวจเลือกทหารกองเกินจากหกตำบล
มีชายไทยอายุถึงเกณฑ์สองร้อยแปดสิบสี่คน

แต่ที่สะดุดตาก็ไม่พ้นสาวสองนะฮะ
คนที่มาร่วมตรวจเลือก

คนแรกคือนายธนทัศน์ เหม็นจ้อน

และอีกคนเนี่ยมาในชุดนักศึกษาคือ

ลูกเบ้นชื่อนิริสราโอนวังอายุยี่สิบสองปี
เธอมีดีกรีเป็นนางงามสาวประเภท๒
ที่ชนะเลิศมาแล้วหลายเวที

เธอเนี่ยนะผ่อนผันการเกณฑ์ทหารมาสามปีแล้วล่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยเธอมาทำเรื่องขอสละสิทธิการผ่อนผัน ค่ะ
ข้อเสนอของเธอน่าสนใจ
เธอบอกว่าเธอเสนอให้กองทัพเนี่ย
รับสาวสองเข้าเป็นทหารบ้างได้ไหมล่ะ

เพราะทหารหญิงก็ยังมี
เธอบอกว่าถ้ากองทัพเปิดรับ
สมัครทันทีครับคุณผู้ชมครับ
อยากให้แบบว่าทุกอาชีพเปิดรับสาวประเภทสอง อ๋อ

จริงเหรอนึกว่าน้องลูกเม่นจะแบบเอออยากอยู่กับความสวยความงาม

นั่นสิ ผมเพิ่งเคยได้ยินความคิดนี้ครั้งแรกจากสาวสอง
โอ้ทำไปเล่นไปนะหัวใจเธอยังแมนอยู่นะ
เอาไปที่อุทัยธานีบ้างสวยขนาดนี้หรือเปล่า
ที่อำเภอหนองขายอย่างครับมีการตรวจเลือกทหารเกณฑ์วันแรก
มีชายไทยที่อายุถึงเกณฑ์เข้ารายงานตัว เก้าสิบสาม คน
เอาสิบเจ็ดคนสวยไม่แพ้กันนะฮะ
ที่นี่เนี่ยนายนาธีปลั่งการนะครับหรือว่าน้องน้ำพึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นายธนพรนุ่งโตหรือว่าน้องนาดีอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากัน
สูงใกล้กันสวยเหมือนกันเลย

จูงมือกันมารายงานตัวรับการตรวจเลือกครับ
เนื่องจากแต่ว่านี่แหละฮะ
คือภาษาทหารเขาบอกว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
จึงไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองที่
วัดหลวงพ่อขาวตะบนหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองครับ
บรรดาชายไทยที่เข้าเกณฑ์แล้วก็จับได้ใบดำเนี่ย
ก็พากันมาแก้ผ้าแก้บนฮะ
แก้ผ้าแก้บนหลวงพ่อขาวหรือว่างิ้วแก้ผ้านี่แหละ

มีทั้งการแก้ผ้าหมู่วิ่งรอบองค์หลวงพ่อขาว
หรือบางคนก็แก้ผ้าแล้วก็เดินเคาะปี๊บเสียงดังไปรอบหลวงพ่อขาว
ขณะที่ด้านหน้าสาราก็มีบรรดายญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย
ส่งเสียงเชียร์แล้วก็เปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับ
เขาบอกว่ามันเป็นสีสันประจำปีของช่วงเกณฑ์ทหาร
คุณผู้ชมครับหลวงพ่อขาวเนี่ยนะครับ
เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางเลไลสีขาว
เป็นศิลปะสมัยอายุทยาครับหน้าตักกว้างหนึ่งเมตร
สูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
เริ่มแรกของการแก้บนแก้ผ้าเนี่ยนะฮะ
ก็เพราะว่ามีคนอุตริเนี่ยไปบนหลวงพ่อขาวว่า
ถ้าไม่ถูกเกณฑ์ทหารจะมาวิ่งแก้ผ้า
แล้วก็ตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว
แล้วเขาก็ไม่โดนทหารจริงไง
พอไม่โดนจริงคราวนี้มันล่ำมันลือไป
ถ้าไม่อยากโดนทหารต้องมาบนที่นี่
นี่แหละฮะเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
บางคนผมเห็นภาพนะบางคนโดนใบแดง
เป็นลมล้มพับฮิ้วปีกันไป
ไม่อยากเป็นทหารอะไรแบบนี้นะ